พวกเราโหลดแล้วคุณราคาโหลดหรือยัง
โหลดแล้วเฮงฟันธง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
ขอบคุณค่ะ
ถ้าหากว่าตอนวันนี้ย้อนไปหกปีที่ผ่านมา

สตูดิโอของเราคงเต็มไปด้วยนักข่าวทุกสำนัก
เพราะว่าเมื่อหกปีที่แล้วเธอคนนี้ทำให้
ทุกคนทุกบ้านดูทีวีดูข่าว
ถือว่าเป็นเรื่องที่คนพูดถึง
ไม่ว่าคุณออกไปแค่หน้าบ้านคุณไปซื้อผัก
หรือคุณไปซื้อกาแฟที่ร้านสะดวกซื้อ
หรือวันนี้คุณออกไปซื้อขนมครก
เราเชื่อว่าไม่มีใครไม่พูดถึงผู้หญิงคนนี้
เป็นข่าวทุกช่องทุกสำนักขนาดนั้นเลยเหรอ

จริงเหรอฮะเขาดังถึงขนาดอ๋อ
คุณเคยไปดูคู่กรณีเขาว่าจะดังมาก
คุณเคยดูเขาแต่ แต่ยังไม่เคยดูแขกรับเชิญของเราคืนนี้ เหรอจริงเหรอ แล้วแล้ว
จะดังเพราะกรณีนี้ป่ะ ก็อาจจะเป็นไปได้
ทั้งหมดเรื่องราวทั้งหมดมันผ่านมาแล้ว
แต่ที่ถูกจับตามองคือว่าวันนี้เธอเข้มแข็งได้ยังไง
เธอเลี้ยงลูกคนเดียวได้อย่างไร
แล้วอาชีพของเธอในปัจจุบันหลังจากที่ต้องยอมรับว่า

อาจจะคว่ำบาปบางคนอาจจะไม่ต้อนรับเธอ
บางคนบอกว่าเฮ้ยทุกวันนี้เธอทำอะไร
เอาเงินที่ไหนมาเลี้ยงลูก
ถึงขนาดเป็นข่าวว่านางจะต้องไปทำงานต่างประเทศ
เป็นผู้หญิงกลางคืนหาเงินเลี้ยงลูกจริงหรือเปล่า

นนี่บรูคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

ยังดูใสสวยแซ่บอยู่เลย

แล้วไม่คิดจะพายตัวเล็กออกสื่อบ้างเลยเหรอ?

ให้โตก่อนให้โต ก่อน อีกสักแป๊บหนึ่งก่อน
ให้เขาอยู่ในโลกของเขาวัยเด็กให้จบก่อน
ถ้ามาตอนนี้เดี๋ยวจะเสียคน

นางน่าจะได้เป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งที่สุด

แหมเราก็เกิดปัญหาอะไรขึ้นมากมาย
ทีนี้ก็พอได้รับรางวัลแล้วอุ๊ยในที่สุดมีคนเห็นคุณค่าของเรา
ก็รู้สึกว่ามันเป็นกำลังใจที่ทำให้เราแบบต่อสู้ต่อไป
แอนนี่บลุ๊คมีข่าวมากมายกับตัวคุณ
ตัวคุณเองหกเจ็ดปีโอเคช่วงหนึ่งหายไปแล้ว
ช่วงนี้อยู่ดีก็มีกระแสกลับมาซะอย่างนั้น
ว่าคุณจะต้องไปทำงานเป็นผู้หญิงกลางคืน

อันนั้นคือจุดหนึ่งแล้วก็อยากรู้เมื่อหกปี
อันนั้นอีกจุดหนึ่งโดยที่วันนี้เนี่ยเราจะให้คุณรู้ทุกเรื่อง
เพราะอะไรรู้ไหมมันนอกจากผ่านดวงแล้ว
จะได้รู้ว่าผู้หญิงคนนี้มายืนอยู่ตรงนี้ด้วยความแข็งแกร่ง
เธอผ่านอะไรมาบ้างเธอเดินมาแต่ละก้าวของเธอเนี่ย
ใช้ชีวิตแบบไหนอันนั้นเป็นเรื่องราวที่น่ารู้

ปิดเบรกให้ซะเลยช่วงหน้ากับท็อกทะลุดาวสักครู่ค่ะ
เมื่อสมัยก่อนตอนที่อาจารย์ลักษณ์แบบกำลังดังแรกค่ะ

ขอได้เจอบุคคลท่านนี้เพื่อที่จะได้มาดูดวงให้หนูได้ไหม
ดาวบันเทิงก็เป็นประ
การไปสู่จุดรุ่งโรดที่สุดในความเป็นคนในวงการบันเทิง
ที่จะไปถึงดวงดาวและอยู่ในใจของคนแบบอมตะนิรันการ

มันจะเข้าไปสู่โหมดอุปสรรคตลอดเวลา
ณวันนี้อยากจะบอกความจริงอะไรบ้างหรือเปล่า
ใครคือพ่อพ่อคือใคร